ตเตอรี่ที่เราซื้อบอกว่าเนี่ยเธอเราซื้อไม่ถูกอะไรถูกไหมอะแต่นี่คุณเก็บใช่มาให้ดูแล้วคุณก็ไม่บอกเราอีกคุณก็เก็บไปเลย มาบอกตอนที่ว่าคุณไปขึ้นเงินวันที่สามกุมภาแล้ว มาบอกตอน ก็แล้วแต่ถ้าเขาฟ้องขึ้นศาลผมก็ต้องขึ้นศาลผมก็ไม่ผมก็ไม่ดีอยู่แล้วผมผมถือว่าผมบริสุทธิ์ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นเรื่องเป็นราวฮะ
วันอลเวงนะฮะถูก สิบสอง ล้านบาทกลายเป็นคราวเคราะห์ของ สามีและภรรยาคู่นี้ ครับอืม อืม ใช่กลายเป็นทุกขลาภด้วย นะคะ แทนที่ได้เงินมาแล้วจะอยู่กันอย่างมีความสุขช่วยกันใช้เงินไม่ใช่ เลย ครับ อ่าฮะ อ่านะฮะฝ่ายหญิงที่คุณผู้ชมได้ฟังสักครู่นี้คือฝ่ายภรรยาบอกว่าสามีเนี่ยหอบเงินหนีไปซะหมดเอาไปใช้คนเดียวเปรมอยู่ คนเดียวใช้หนี้ให้เธอแค่บาง ค่ะ

สามีภรรยาเมื่อสองปีก่อนแต่ก็ไม่ได้จดทะเบียนสมรสนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยฝ่ายชายมีอาชีพขับรถแท็กซี่
ส่วนฉันเองก็ค้าขายเครื่องใช้ไฟฟ้าแล้วก็ให้ฝ่ายชายเนี่ย
มาขับรถส่งของด้วยกันก็มีการใช้จ่ายแล้วก็ใช้ค่ากินอยู่เนี่ย
ด้วยกันมาโดยตลอดนะครับรายได้หลักๆเธอบอกว่า
มาจากตัวฉันเองนี่แหละเป็นฝ่ายหญิงฉันก็ทำงานหนักเหมือนกันนะครับ
จนกระทั่งมีวันหนึ่ง ที่นางสาวนัทธนันกับสามีเนี่ย
ไปทำบุญแล้วก็ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลจำนวนห้าใบ
ไปซื้อกันที่วัดพระศรีอานโพธารามจังหวัดเพชรชบุรีเนี่ยนะฮะ
ซื้อเรียบร้อยแล้วฝ่ายหญิงคือนางสาวนัทธนัน
เธอยืนยันว่าเธอเป็นคนจ่ายเงินนะครับ
แต่สามีเป็นคนเก็บสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้
จนกระทั่งวันที่เจ็ดกุมภาพันธ์ซึ่งตัวสามีก็มาบอกว่า
ถูกรางวัลที่หนึ่งงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ สองพัน
เลขนะฮะ ห้าแปดเก้าสองสองเจ็ด จำนวนสองใบเป็นเงินสิบสองล้านบาท
ถามว่าตอนนั้นสองคนดีใจไหมดีใจสิคุณ
โอ้โหอยู่ก็ถูกรางวัลสิบสองล้านบาทดีใจ
ทั้งคู่ก็บอกว่าก็ไปขึ้นเงินที่กองสลาก
ตัวสามีเล่าให้ฟังนะบอกว่าได้ไปขึ้นเงินที่กองสลากแล้ว
เมื่อวันที่สามกุมภาพันธ์ แต่เพิ่งมาบอกตัวภรรยา
วันที่เจ็ดกุมภาพันธ์อันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่
ตัวภรรยาหรือนางสาวนัทธนันก็ติดใจสงสัยเหมือนกัน
ว่าทำไมไปขึ้นเงินตั้งแต่วันที่สามกุมภาพันธ์แล้ว
รู้ว่าถูกสลากเรียบร้อยแล้วแต่ทำไมเพิ่งจะมาบอก
วันที่เจ็ดกุมภาพันธ์งงเลยตรงนี้นะฮะ
และทีนี้ครับ ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันตามปกติอีกไม่นานนะฮะ
ตัวฝ่ายชายหรือว่าฝ่ายสามีเองขอเดินทางกลับจังหวัดสุโขทัยบ้านเกิด
ในวันวิสาขบูชาวันที่หกพฤษภาคม
แต่ทีนี้ครับตั้งแต่หกพฤษภาคมไปแล้วไปรับ
คือหอบกระเป๋าหอบเสื้อผ้าไปมากกว่าปกตินะ
และทีนี้ภรรยาพยายามโทรศัพท์หานะเธออยู่ไหนเธออยู่ไหน
ปรากฏว่าถูกบล็อกเบอร์ไงคือติดต่อไม่ได้เลย
บล็อกเบอร์นะฮะบล็อกทุกช่องทางการติดต่อสื่อสารเลยนะครับ
นี่ฮะ นางสาวนัทธนันยอมรับว่าหลังจากถูกรางวัลแล้ว
ฝ่ายชายได้ให้เงินเธอเพื่อไปใช้หนี้รวม
แล้วแค่ประมาณเจ็ดแสนบาทเท่านั้นเอง
ส่วนที่เหลือฝ่ายชายเอาไปซะหมดเลยคุณ
ตั้ง สิบเอ็ด ล้านกว่าบาทเนี่ยนะฮะทีนี้ครับเธอเลยตัดสินใจครับ
เดินทางเข้าพบทนายรณรงค์แก้วเพชรเพื่อขอความเห็น
และสิทธิทางด้านของข้อกฎหมายต่อไปนะครับ
ก็เลยกลายเป็นข่าวเป็นคราวเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมานี่แหละนะฮะ
ใช่ค่ะนี่ฟังภรรยาไปแล้วใช่ไหมทีนี้ทีมข่าวของเรานะ
ติดต่อไปที่ฝั่งสามีบ้าง อยากจะฟังความทั้งสองข้าง
นี่ก็โทรศัพท์ไปหานายวรายุนะคะเขาก็รับสายเรา
แล้วก็ให้ข้อมูลบางส่วนกับทีมงานไทยรัฐทีวี
คือต่างคนต่างซื้อเพราะว่าที่ไปที่วัดน่ะ
ทีนี้ฝ่ายชายก็เล่าด้วยบอกว่าลอตเตอรี่ที่ฝ่ายหญิงซื้อเนี่ย
คือก็ไม่รู้นะว่าทางฝั่งผู้หญิงซื้อกี่ใบ
แต่ว่าทางฝั่งผู้หญิงก็ให้ข่าวว่าห้าใบถูกไหม
ส่วนตัวของเขาเนี่ยคือเขาซื้อเองเขาจ่ายเงินเองเขาเก็บไว้เอง
ยืนยันว่า นายวรายุเนี่ยไม่ได้เป็นคนเก็บ ตามที่ฝ่ายหญิงกล่าวหา
คือเอาเป็นว่าตัวสามีหรือนายวรายุก็บอกว่า
ส่วนของผมผมก็มีซื้อเองบ้างผมควักเงินจ่ายของผมเองนะครับ
ส่วนที่ภรรยาจะซื้อกี่ใบก็ว่ากันไปนะเขาก็ควักเงินจ่ายของเขาเองเหมือนกัน
แต่ส่วนที่ผมซื้อเนี่ยเป็นส่วนที่มันถูกรางวัล เออเขาบอกแบบนี้เนาะ
แต่ทีนี้เขาก็บอกด้วยนะว่าตอนที่จะซื้อเนี่ยตั้งใจซื้อเลขท้าย
แต่ว่ามันไม่มีค่ะคุณผู้ชมแล้วก็ไปเจอไปเจอห้าแปดเก้าที่เป็นเลขหน้า
คือจะซื้อเลขท้ายไม่เจอนะไปเจอที่มันเป็นเลขหน้า
แล้วเลขหน้านั้นก็มีเลขท้ายเป็นสองสองเจ็ดซื้อมาสองใบ
เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยคือมีตังค์ติดตัวอยู่สองร้อยก็เลยซื้อมาสองใบ
สรุปเขาก็ยืนยันว่าเขาควักของเขาซื้อเองสองใบใช่ไหม
ค่ะ นะฮะ
จนถึงวันออกรางวัลคือวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ สองพันห้า
ทีนี้ครับ ตัวสามีภรรยาก็มานั่งตรวจสลากินแบ่งรัฐบาลด้วยกัน

โดยฝ่ายหญิงเนี่ยฝ่ายภรรยาก็เอาสลากินแบ่งรัฐบาลที่เธอซื้อมาเนี่ย
มาให้ตรวจห้าใบ รวมถึงใบอื่น
เพราะนอกจากที่ซื้อจากวัดพระศรีอาแล้วก็มีไปซื้อจากที่อื่นด้วย
มันก็เลยมีหลายใบนะครับซื้อมาในวันอื่นก็มีอีกนะครับ
แต่ทั้งหมดที่ฝ่ายหญิงเอามาให้ตรวจไม่ถูกรางวัล
เขายืนยันไว้แบบนี้นะครับ
ส่วนอีกสองใบที่เขาซื้อเองควักเงินซื้อเองเนี่ย
เขาเพิ่งมาตรวจทีหลังนะครับแล้วก็เพิ่งรู้ว่ามันถูกรางวัลที่หนึ่ง
เขาบอกว่าผมเอามาตรวจของผมเองแล้วผมก็ถูกรางวัลที่หนึ่ง
ใช่แต่ผมก็แทบจะไม่อยากบอกฝ่ายหญิงเลย
นี่ไงถามว่าทำไมทำไมถึงไม่ยอมบอกฝ่ายหญิงมันเกิดอะไรขึ้น

ซึ่งเขาบอกว่าก็ผมรู้สึกน้อยใจมันเป็นความน้อยใจที่ผมสะสมมา
ตอนที่คบกับเขาสองปีมันเป็นเรื่องเงินเงินทองที่เขาทำกับผม
เรื่องอะไรบ้างคุณ อย่างปีที่แล้วเนี่ยทางผู้หญิงเนี่ยนะถูกรางวัล

แต่ทางผู้หญิงไม่เคยแบ่งปันให้ผมใช้เลย
ทั้งที่ตัวผมเนี่ยเป็นคนบอกเลขแล้วผมก็เป็นคนยุให้เขาเนี่ยซื้อเพิ่ม
อันนี้มันแค่เรื่องหนึ่งที่ผมรู้สึกอัดอั้นตันใจนะ
แล้วยังมีอีกหลายรอบที่ตัวผมบอกเลขให้กับฝ่ายหญิง
จนเขาถูกรางวัลนะถูกมาตั้งหลายงวด
แต่เขาก็ไม่เห็นแบ่งตังค์มาให้ผมใช้เลย
ทีนี้พอผมเอาของผมมาตรวจเองสองใบแล้วมันถูกเนี่ย
ผมก็ไม่อยากจะแบ่งให้เขาเหมือนกัน
แต่ว่าเรื่องนี้มันกลายเป็นสองฝ่ายพูดไม่ตรงกันนะ
ฝ่ายภรรยาก็บอกว่าเธอควักเงินซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเองห้าใบ
และในห้าใบนั่นแหละเป็นสลากที่ถูกแต่ว่าตัวสามีเป็นคนเก็บไว้
ส่วนฝ่ายสามีเองบอกว่าผมควักเงินซื้อของผมเองสองใบ
และในสองใบนี่แหละมันเป็นรางวัลที่หนึ่งที่ผมถูก
มันก็ควรจะเป็นของผมนะครับ
ทีนี้ทีมข่าวของเราได้รับข้อมูลจากฝ่ายสามีแล้ว
ทีมข่าวก็ย้อนกลับไปถามฝ่ายภรรยาอีกรอบนึง
ซึ่งนางสาวนัทธนันยังยืนยันว่าลอตเตอรี่ในวันนั้นไปซื้อด้วยกันห้าใบ
และเธอเป็นคนควักเงินจ่ายเองกับมือ
และมั่นใจว่าสองใบที่ถูกรางวัลมันอยู่ในกลุ่มก้อนของห้าใบที่เธอเป็นคนควักเงินซื้ออย่างแน่นอน

ลอตเตอรี่ที่เราซื้อบอกว่าเนี่ยเธอเราซื้อไม่ถูกอะไรถูกไหมอะแต่นี่ คุณเก็บ ใช่มาให้ดูแล้วคุณก็ไม่บอกเราอีกคุณก็เก็บไปเลย มาบอกตอนที่ว่าคุณไปขึ้นเงินวันที่สามกุมภาแล้วไม่บอกอันนี้คุณไปขึ้นเงินมาสิบเอ็ดล้านกว่าแล้วนะ ใช่ ใช่ไปเอาลอตเตอรี่ไป เอามาให้ดู มาบอกตอน คือไปเอาเงินมาแล้วถึง จะมาบอก

เรื่องนี้ฝ่ายหญิงเองนะครับก็ไปพูดคุยกับทนายรณรงค์

จ้งความกับฝ่ายชายเพราะตามกฎหมายแล้ว
ถึงแม้ว่าจะไม่ได้มีการจดทะเบียนสมรสกัน
แต่ถ้าสามารถพิสูจน์ได้ว่าอยู่กินกันฉันสามีภรรยาจริง
แม้ว่าใครจะเป็นคนควักเงินก็ตาม
ก็ต้องแบ่งให้อีกฝ่ายอย่างเท่าเทียมกัน

ใช่ค่ะซึ่งแล้วก็ทางฝ่ายหญิงกับทนายรณรงค์เนี่ยนะคะ
เขาก็ล่าสุดเลยก็คือมาที่ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดนนทบุรี
คือเขาอยากร้องขอความเป็นธรรมผ่านทางผอศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดนนทบุรีไง

ฝ่ายหญิงเขาก็บอกว่ามายื่นเรื่องเพื่อให้เร่งติดตามตัว
นายวรายุมาไกล่เกลี่ย
ซึ่งที่ผ่านมาฝ่ายหญิงก็คิดว่าตัวเธอไม่ได้รับความเป็นธรรม
ส่วนทนายรณรงค์เองเนี่ยนะคะก็บอกว่า
ที่มาเนี่ยเพราะว่าฝ่ายหญิงก็ไม่ได้ต้องการให้เป็นคดีความนะ
ก็เลยอยากให้ศูนย์ดำรงธรรมไกล่เกลี่ยให้
แล้วหลังจากนี้เดี๋ยวอีกสิบห้าวัน
ศูนย์ดำรงธรรมก็จะเรียกทั้งสองฝ่ายมาไกล่เกลี่ยกัน
แล้วก็จะมีอายการเข้าร่วมไกล่เกลี่ยด้วย
ไม่ใช่มีแค่เฉพาะเจ้าหน้าที่ของศูนย์ดำรงธรรมนะคะ
คือจะให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่าย
ทีนี้ถ้าเกิดว่าทางฝ่ายหญิงเนี่ยยืนยันว่าจะจะดำเนินคดี อันนี้จะเข้าข่ายของเรื่องยักยอกทรัพย์ เพราะว่าเงิน
ที่ใช้ในการซื้อสลากเนี่ยเป็นเงินของฝ่ายหญิง แล้วทั้งคู่เนี่ยอยู่กินกันมาสองปีกว่าไงแม้ว่าจะไม่ใช่สินสมรสก็ตามมันคือกรรมสิทธิ์ร่วมกันที่สองสามีภรรยาเนี่ยหาร่วมกันมาครับ
แล้วการที่จะมาเบียดบังไว้แต่ผู้เดียวมันไม่ถูกกฎหมาย

ใช่แต่ถ้าเกิดว่าจะไปถึงขั้นตอนนั้น
เอาจริงนะทนายรณรงค์บอกว่ามันจะคุยกันลำบาก

แล้วก็เดี๋ยวจะให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายนะคะ
แต่ทีนี้เราก็โทรไปถามฝ่ายชายฝ่ายสามี
ฝ่ายสามีก็ยังยืนยันนะครับว่าหากจะแบ่งกันคนละครึ่ง
ก็ไม่ยุติธรรมสำหรับผมเพราะผมซื้อด้วยเงินของผมเอง
ผมควักเงินจ่ายสลากสองใบที่ผมยืนยันว่าเป็นสลากของผมเอง
และหากฝ่ายหญิงจะฟ้องร้องผมเองก็พร้อมตั้งทนายสู้เช่นเดียวกัน
ให้กลายเป็นถูกรางวัลอลละวนอลละเวงอยู่อย่างนี้นะฮะ

คือนักข่าวของเราไปที่วัดพระศรีอานด้วย
เพราะว่าไปดูไงว่าตรงนั้นเขาเป็นยังไง
ปรากฏว่าส่วนใหญ่เป็นพ่อค้าแม่ค้าที่เขาเป็นขาจร

ว่าลูกค้าจะเป็นยังไงแต่ก่อนหน้านี้ตอนที่มันเกิดเรื่อง
ฝ่ายหญิงไปที่วัดแล้วก็ไประบายไประบายให้กับพระท่านฟัง
หลวงพ่อท่านก็บอกว่าเออก็คุ้นแล้วนะ
คุ้นว่านี่มาที่วัดเนี่ยฝ่ายหญิงนะฮะแต่ไม่รู้นะ
ว่าตอนซื้อใครควักใครจ่ายใครได้ไปกี่ใบ
ใครได้เลขที่ถูกไปอาตมาไม่รู้แล้ว
ใช่แล้วแม่ค้าลอตเตอรี่พ่อค้าลอตเตอรี่เขาก็บอกด้วย
บอกว่าคือเท่าที่จำได้แบบลางเนี่ยน่าจะมาซื้อกับเด็ก
แต่ว่าตอนนี้เด็กคนนั้นเนี่ยคือเขาไปขายที่ไหนแล้วก็ไม่รู้คือเขาไม่ได้เป็นขาประจำมาขายประจำที่นี่ค่ะ เอาสิฮะ ทางตำรวจเอง เรื่อง ของสลากที่ถูกรางวัล ค่ะ
นี้พอสืบทราบแล้วมันปวดหัวแล้วมันมีหลายขั้นตอน